แต่ว่าหลายสโมสรเองเขาก็พยายามเรียกร้องนะครับ
ให้ทางภาครัฐช่วยผ่อนปลนให้หน่อย

ต้องไปคุยกับทางรัฐบาลก่อนเพื่อที่จะออกมาตรการออกมา
แล้วพอก็ออกมาตรการออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะประสานงานต่อให้กับทางสโมสรนะครับ
ซึ่งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็ได้ทำหนังสือไปนะครับ
ประสานไปยังทางรัฐบาลก่อนที่จะแจ้งให้กับทางศูนย์บริหารสถานการณ์ โรคโควิด สิบเก้า
ว่าการแข่งขันฟุตบอลอาชีพเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการรวมตัวของคนหมู่มากนะ
แล้วก็มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้คือมันยังมีความอันตรายอยู่นะครับ
จึงต้องมีการประเมินสถานการณ์เพื่อนำไปสู่มาตรการในการผ่อนปลน
ในระยะที่เหมาะสมต่อไปซึ่งที่ผ่านมาสมาคมก็ได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
ส่วนการจัดการแข่งขันสมาคมต้องกำหนดโปรแกรมให้กับสโมสร
ได้ทราบล่วงหน้านะนั่นคือความจำเป็นเพื่ออะไร
เพื่อที่จะได้วางแผนการเตรียมทีมและต้องเตรียมมาตรการในการป้องกัน
สำหรับสโมสรที่จ้องจัดการแข่งขันในการในฐานะที่เขาเป็นเจ้าบ้าน
ก็เลยขอให้ทางรัฐบาลแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยพิจารณาในการออกข้อกำหนด

ให้ทางสมาคมนั้นรับทราบล่วงหน้าต่อไป
แต่ตอนนี้เนี่ยไทม์ไลน์ยังคงเหมือนเดิมคือในช่วงเดือนกันยายนนะครับ

เพียวอัชรพรคงยศนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยของสโมสรเจเนอรารี่สุพรีมชลบุรี
ก็มีชื่อติด สี่สิบห้า คนจากทั้งหมด เจ็ดสิบ คน
ในการประกาศรายชื่อรอบแรกของนักกีฬาต่างชาติที่มีสิทธิ์เข้าคัดเลือกตัว
เป็นผู้เล่นของสโมสรในศึกโคโววีลีกหรือว่าวอเล็กบอลลีกอาชีพของเกาหลีใต้
โดยอัชรพรนะครับได้ส่งใบสมัครแล้วก็ขอเข้าคัดเลือกไปเมื่อเดือนเมษายน
ซึ่งในรอบแรกเนี่ยจะพิจารณาคุณสมบัติจากใบสมัครเจ็ดสิบคนก่อนนะครับ
ส่วนในรอบต่อไปเนี่ยผู้ฝึกสอนแล้วก็ทีมงานแต่ละทีม
จะคัดเลือกจากวีดีโอการเล่นแต่เนื่องจากสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า
จึงทำให้เธอนั้นเดินทางไปเกาหลีใต้ไม่ได้
ซึ่งปกติแล้วจะมีการเรียกนักกีฬาไปทดสอบฝีมือก่อนนะ
ส่วนการประกาศรายชื่อครั้งต่อไปเนี่ยจะมีในวันที่ สี่ มิถุนายน
ก็เพราะว่าทีมนั้นมันมีอยู่หกทีมนะครับ